พันเอกหญิงกระหนกวันศรีชัยยะ
นายทหารประจำศูนย์รักษาความปลอดภัย
กองบัญชาการกองทัพไทย
และครูฝึกสอนศิลปะป้องกันตัวชมรมอัธยุทธ

อุ้ยเมื่อกี้นั้นหนุกมากเลยอะเพราะว่าเราได้พา
การคุยกับครูตุ๋นแล้วก็เกี่ยวกับการฝึกการวิธีต่างนะคะ
กับไอคีโดอัธยุทธ์คุณผู้ชมค่ะ
เห็นไปแล้วนะว่าครูตุ๋นเนี่ยแข็งแรงมากเลยนะคะ

ก็เลยอยากจะมาถามคุณตุ๋นนิดนึงค่ะว่า
ไอคีโดอัธยุทธ์เนี่ยเริ่มต้นมาได้อย่างไร

นานแล้วค่ะเราเปิดได้สิบสองปีแล้ว
คือแต่จริงครูตุ๋นสอนตั้งแต่
ยังไม่ได้มาเปิดยิมอัธยุทธ์นะคะ
สอนในในหน่วยที่ทำงานคือกองแปดศูนย์รักษาความปลอดภัย

ทางพลเรือนเอกชนอะไรที่เขาต้องการมาฝึก

ก็เลยเราก็เลยออกมาเปิดยิม

แล้วเราก็มีการทำการกุศลด้วยคือ
เอาวิชาพวกนี้ไปในโครงการยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรี
ก็คือเปิดฝึกให้บุคคลทั่วไปฟรี
แล้วก็จะมีทางภาคเอกชนอีกเหมือนกัน

พูดถึงการป้องกันตัวอย่างมันเป็นเรื่องที่สำคัญนะ

แต่คือต้องฝึกขนาดไหนคะ
ถึงสามารถที่จะแบบว่าป้องกันตัวเองได้

เราจัดคอร์สอบรมแค่สองชั่วโมง
คือสองชั่วโมงถ้าคุณเข้าใจหลักการแล้วคุณก็สามารถป้องกันตัวเองได้
อะไรแค่สองชั่วโมงก็เป็นเป็นแล้วแต่ว่าความชำนาญในการที่เราจะแบบว่าสามารถป้องกันตัวเองอย่างมั่นใจได้นะครูว่าต้องฝึกประมาณ
คือคือในสองชั่วโมง
นี้นะคะถ้าคุณ ปฏิบัติตามกฎข้อแรกก็คือการระวังการไม่ประมาทการมองการสังเกตเหมือนอย่างที่บอก
แล้วเราก็ทำล่วงหน้าหมายถึงคือเราจะไปไหนเราก็ทำล่วงหน้าหน่อยเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัย
ก็เช็คดูว่าที่จะไปปลายทางที่จะไปมันอันตรายไหม
หรือระหว่างเส้นทางนั้นอันตรายหรือเปล่า
แล้วก็เตรียมความพร้อมยานพาหนะหรืออุปกรณ์ในการป้องกัน
เหมือนตั้งสติไม่ประมาทนั่นแหละ
มันก็ไม่ยากไอ้ทำแบบนี้
โอเคแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งถามเผื่อหน่อย
ว่าถ้าเราเจอคนที่ประสบเหตุอยู่อะ
เราจะทำยังไงดีอะบางทีเข้าไปเราก็ไม่รู้จะทำยังไง
ควรจะช่วยค่ะไม่ควรจะละหน้าที่อันนี้
แต่ว่าการจะช่วยนี่จะช่วยยังไงไม่ใช่
ไม่ใช่เข้าไปจับคนร้ายไม่ใช่อย่างซุปเปอร์แมนซุปเปอร์เกิลนะ
เราต้องดูว่าเราสามารถจะเข้าไปช่วยได้แค่ไหน

ใช่แล้วก็ความลำดับความเร่งด่วนด้วย
คือถ้าเกิดนาทีนั้นถ้าเราไม่ส่งเสียงร้องให้เขาหยุด
เขาอาจจะเสียชีวิตได้มันก็แล้วแต่เหตุ
อย่างนั้นเขากำลังบอกว่าเหมือนมีคนร้ายมาทำลายคนอื่นอยู่

คุณตุ๋นคะที่ยิมอัธยุทธ์ของคุณตุ๋นเนี่ย
สอนเฉพาะอาคิโดหรือว่าสอนหลักสูตรการป้องกันตัวอะไรบ้าง
ก็มีหลักสูตรอารักษาบุคคลสำคัญด้วยคือเป็นด้านเอกชนเป็น
คือตอนนี้ครูตุ๋นก็เปิดบริษัทอยู่เหมือนกัน

ควรจะมีพกไว้นะแต่ละคนดูศัตรูเยอะ

จะจ้างมาเฉพาะวันที่มาทำรายการเนี่ยค่ะ สตูมีอยู่สองคนเนี่ยค่ะ
เขาเขามีจ้างรายวันไหมคะ ไม่มีค่ะ
ติดต่อได้นะ อ๋อติดต่อได้

เดี๋ยวเดี๋ยวใครใครแม่
นี่ไงสำหรับคนชอบไปที่เสี่ยง

ที่สนใจอยากจะเรียนไอคิโดอัธยุทธ์นะคะ
อยากส่งลูกหลานมาเรียนมีวิชาป้องกันตัว

ก็ไปที่เพจเอ่อ
ธยุทธ์นะคะพิมพ์ภาษาไทยอัธยุทธ์

เอาละค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
ครูตุ่นพันเอกหญิงกระหนกวันศรีชัยยะนะคะ
จากชมรมอัธยุทธ์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มากถึงเวลาจะหมดนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าคุณผู้ชมก็ยังสามารถเข้าไปร่วมพูดคุยนะคะ
ที่เฟซบุ๊คแฟนเพจแม่บ้านประจันมันได้เลย
วันนี้ลาไปพร้อมกับความแข็งแรงและความปลอดภัยนะ
ลาไปก่อนเจอกันใหม่นะคะ ที่นี่เวลาเดิมกับรายการ

จันบานสวัสดีค่ะ
สดีค่ะ สวัสดีค่ะ พอดีเลยอะ

เดี๋ยวให้แกวลองหยิบ
กาวลงหีบคุณครูเรียกกาวลง
ค่ะถอยห่างจับมือ
นี่เกาเองนะเกาเอง